มีการจุดทูปเสี่ยงทายด้วยฮะ
ประวัติศาสตร์มวยสากลหญิงฮะ

แล้วมีแฟนน้องแต้วน้องเอนี่ไงเนี่ย
คนนี้ไงน้องเอคณรักษ์นาควงฮะ

มีเรื่องบังเอิญเหมาะเหม็งตรงกัน
เกิดอะไรขึ้นอะแก้บนของชาวอีสานเนี่ยเขาเรียกว่าพิธีปลงฮะ
พิธีปลงไม่ใช่อยู่ดีจะต้องทำนะ
หลังจากประสบความสำเร็จด้านการงาน
ชาวอีสานต้องกลับมาแก้บน ต้องตรง ต้องปรงค่ะ
หัวหมูมาเป็ดไก่มีเหล้าขาวหมากพลู

ร้อยเก้าสิบเก้าคำหมากภูร้อยเก้าสิบเก้ากล้วยร้อยเก้าสิบเก้าคำ
ข้าวเหรอข้าวเห็นเป็นก้อนไหม
ไหว้พระแม่ธรณีนะฮะ

แต่ในบรรยากาศนี้ก็คือไหว้พ่อยอดนคร
พระยอดนครอายุสี่สิบสี่ปีตอนที่จากไป
จากนั้นเด็ดตรงไหนเด็ดตอนจุดทูปเสี่ยงทาย
จุดทูปเสียงทายเสร็จเราก็จะได้เลขหลังทูบเสี่ยงทาย
ซูมไปใกล้เห็นแล้วควันมาแล้วจะหมดแล้ว
แต่เห็นเลขแล้วพอซูมไปใกล้
เป็นเลขสี่เก้าสองเขาจะมีเลขแค่สามตัวถูกไหม ใช่
มีแค่สามตัวไอ้คำว่าสี่เก้าสองน้องเอตบมือพัวเลย อายุ ทำไมอะคะ
ดังนั้นมันคือความเหมาะเหม็งกันเหลือเกิน
และที่สำคัญไม่พลาดไปกว่า นั้น ไวๆพี่พี่ มา ถึงที่เลยอะ

คนในบ้านไม่มีใครไม่ซื้อเลย
น้องเอก็ซื้อติดไม้ติดมือไว้สามเล่ม
อ้าวแล้วไอ้สี่เก้าสองไม่เห็นมีเลย
แล้วหกศูนย์สี่หกแปดหกมาจากไหน คือคงไม่มี
แต่ว่าให้ให้มันมีสี่มีเก้ามีสองอยู่ในฉบับนั้นเถอะ เออเลข
ตอนนี้น้องแต้วยังอยู่ที่สมุยนะสุราธานียังต้องกักตัวกันอยู่นะคะ
ค่ะต่อเนื่องเลยนะคะพาไปที่นครสวรรค์ไปดูอะไรก็ตามที่รูปได้คลำได้
ฉันหมายถึงแม่ตะเคียนท่อนตะเคียนค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านค่ะตอนนี้แม้ว่าจะเงียบเก่านะคะสำหรับวัดนี้
แต่ก็มีชาวบ้านไปกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับวัดท่าไม้อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เห็นไหมบรรยากาศก็จะเงียบเหงาแต่ยังคงมีคนไปนะคะ
คือทางวัดเนี่ยตอนนี้เขาเคร่งครัดเป็นพิเศษเลยเพราะคุมโรคไงโรคโควิดสิบเก้านะคะ
ให้เข้าครั้งละไม่เกินสิบคนคนละไม่เกินยี่สิบนาทีต่อหนึ่งครั้งนะคะ
วิธีการคือโรยแป้งก่อนนี่ฉันบอกแล้ว
โรยแป้งไปก่อนแล้วถูวนแบบนี้
ซ้ายวนขวาวนหน้าวนหลังสุดแล้วแต่ใจท่านเลยนะคะ
แต่ที่แน่วนแล้วได้เลขค่ะ
แล้วถามพี่คนนี้ว่าได้เลขอะไรบอกใครจะบอก
เดี๋ยวเลขเคลื่อนเอ้าไม่บอกไม่เป็นไรค่ะ
ทีนี้แกบอกว่านอกจากจะถูต่อไม้ตะเคียนแล้วนะคะ
เป็นตะเคียนสองสีพี่น้องอายุกว่าสองร้อยปีแล้วนะคะ
แกยังไปเสี่ยงเซียมซีแล้วจุดทูปมงคลด้วย

เดี๋ยวนี้เขาเสี่ยงเซียมซีพี่รู้หรือยังว่าเขาไม่ได้เสี่ยงครั้งเดียว
เมื่อก่อนสมัยตอนที่เราเสี่ยงนะต้องเสี่ยงเลขเดียวใช่ไหม
แล้วไปหาใบอ่านนี่เขาเสี่ยงสามครั้งนะจ๊ะ
เสี่ยงสามครั้งได้สามเลขส่วนจุดทูบ
จุดทูบมงคลก็จะได้เลขสามเลขเหมือนกันนะจ๊ะ

จุดทูปค่ะเนี่ยมาแล้วจุดเสร็จแล้วแล้วก็ชี้แล้วด้วย
มองไกลไม่เห็นเอามองใกล้เห็นจ้านะคะ

ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ